เมื่อวานนี้นะคะทางด้านครอบครัวเพื่อนดีเจรวมไปถึงคนในวงการบันเทิง
ได้เดินทางไปร่วมส่งดีเจโกเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
เมื่อวานนี้ทางครอบครัวแล้วก็เพื่อนดีเจทั้งดีเจเป้ดีเจเช้า
ดีเจแนนดีเจเจเจมส์คุณนิโคเทริโอรวมไปถึงน้องทิกเกอร์อาชิระ
และคนในวงการบันเทิงได้เดินทางไปร่วมไว้อาลัย
และส่งดีเจโกนักจัดรายการวิทยุคลื่นดังเป็นครั้งสุดท้าย
ที่วัดปริวาสราชสงครามซึ่งบรรยากาศในงานเนี่ย
ไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจของคนที่มาร่วมงานนะคะ
ก่อนจะเริ่มพิธีชาปนกิจค่ะทั้งครอบครัวนำโดยคุณพ่อ
แล้วก็ภรรยาของดีเจโกได้ทำพิธีเผากระดาษ
วงแซจี้เพราะเชื่อว่าจะเป็นใบเบิกทางเพื่อเปิดทางให้ดวงวิญญาณ
เดินทางไปสู่พบภูมิที่ดีสู่ดินแดนสุขาวดี
ดินแดนที่มีแต่ความสุขค่ะ ในขณะที่ดีเจเป้พี่ชายคนสนิท
เขาจัดรายการด้วยกันเป็นประจำก็เล่าให้นักข่าวฟังทั้งน้ำตาเลยนะคะว่า
หลังจากที่ดีเจโกเสียชีวิตไปแล้ว
ได้ไปเข้าฝันลูกชายวัยสองขวบนั่นก็คือน้องเรน
ไปเข้าฝันเนี่ยไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะพี่แจ๊ค
ไปเข้าฝันถึงสองครั้งสองคราค่ะ
เรื่องราวจะเป็นยังไงลองไปฟังดีเจเป้ค่ะ
ซึ่งวันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาส่งน้องเป็นวันสุดท้ายแล้วเลยนะครับ
แล้วก็พอดี อยากจะเล่าให้หลายๆคนได้ฟังเนาะ
คือ น้องเลเลนก็เห็นคุณพ่อมาหา
แล้วก็ได้พูดกับคนในครอบครัวนะครับบอกว่า ป๊าป๊าแฮปปี้
แค่นี้เราก็รู้สึกดีใจแล้วครับก็ฝันถึงครั้งแรกครั้งแรก
ก็อาจจะมาแบบ น่ากลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าครั้งที่สองมานี่ก็คือ พูดชัดมากว่าป๊าป๊า happy ผม happy เลยครับผมรู้สึกว่า น้องไปดีจริงๆแล้วก็น้อง
คงมีความสุขนะฮะแล้วก็ไปอย่างสงบแล้วก็คงจะไปสู่ภพภูมิที่ดีดีมากๆครับ เนี่ยค่ะพอทางด้านครอบครัวของดีเจโกได้ยินน้องเรนเรนพูดแบบนี้

พอรู้เรื่องนี้ก็ไปหาพระที่ตัวเองนับถือ

เขาไปดีแล้วเขาไปสบายแล้ว
สำหรับดีเจโกได้เสียชีวิตในวัยสามสิบหกปีเท่านั้นนะคะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ